ไปดูที่สมุทรปราการกันหน่อยครับ
รอบนี้เป็นจักรยานคือปั่นมาแล้วปรากฏว่า
ไปเจอคุณลุงคนหนึ่งคือหัวเนี่ยปักลงไปในท่อระบายน้ำ
เจ้าหน้าที่พอทราบเรื่องปั๊บรีบมาช่วยกัน
จะช่วยได้หรือเปล่าไปดูเหตุการณ์นี้ครับ
พยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตครับคุณผู้ชมน้องชมพู่
แต่ว่าสุดท้ายไม่สามารถยื้อชีวิตได้นะฮะ
ซอยอูทองสิบครับถนนแพร่กระสาที่สมุทรปราการครับ

แล้วบริเวณข้างทางไปเจอผู้ชายคนหนึ่งนอนคว่ำหน้า
คือตัวเนี่ยพาดอยู่บนขอบท่อน้ำทิ้ง
แล้วหัวเนี่ยปักจมลงไป

ทราบชื่อต่อมาคือนายโนรีอายุ ห้าสิบห้า ปีนะครับ
นี่นะฮะเจ้าหน้าที่พอมาถึงปั๊บเนี่ย
ช่วยเอาตัวขึ้นมาก่อนแล้วก็ปั๊มหัวใจ

คุณสาธิตปั่นจักรยาน

พอส่องดีเพ่งดีเฮ้ย

ลงไปในน้ำแล้วนะก็เลยรีบแจ้งชาวบ้าน

สอบส่วนเบื้องต้นทราบว่าผู้ตายเนี่ย
ชอบเดินออกกำลังกาย
คาดว่าถนนอาจจะมืดด้วย

อาจจะมองทางไม่ชัดมองทางไม่เห็น

แล้วหัวจมลงไปในท่อน้ำทิ้ง

คำถามคือทำไมท่อไม่มีฝาปิดแบบนี้ได้
อันนี้ก็คงต้องไปไล่เช็คตรวจสอบกันนะครับ

ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็มีการเก็บรวบรวมข้อมูลหลักฐานนะครับ
เพื่อจะตรวจสอบสาเหตุการตายที่แท้จริง
ส่วนร่างผู้ตายส่งชันสูตรเบื้องต้นครับที่โรงพยาบาล เพื่อจะได้ทราบสาเหตุการตายที่แน่ชัดต่อไป แสดงความเสียใจด้วยนะ